ก็เป็นไปตามคาดนะคะสำหรับกรณีของคุณหนิงปณิตาที่มีการโพสต์ร่ายยาวกันไปก่อนหน้านี้
กรณีรถของเธอแล้วก็กับคุณพี่ตำรวจท่านหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะ
เดินทางไปมอบกระเช้าแล้วนะคะไปที่สอนอวิภาวดี
มอบกระเช้าขอโทษสิบตำรวจโทธีรพงศ์ขาบจันทึกพบหมู่
ศูนย์งานควบคุมจรจรวิภาวดีรังสิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในวันเกิดเหตุที่คุณหนิงได้โพสต์
ต่อว่าจนเป็นดราม่าขึ้นมานะคะ
ซึ่งคุณหนิงเองก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ
ขอบคุณคุณตำรวจที่รับคำขอโทษจากเจ้าตัวด้วยนะคะ
รวมถึงขอโทษแฟนทุกคนที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง
ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอไม่ได้นิ่งนอนใจ

หรือว่าตำหนิเจ้าตัวก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังให้โอกาสเธอค่ะ
ต้องขอโทษคุณตำรวจด้วยนะคะอันนี้

เพราะว่าอย่างที่หนิงสัมภาษณ์ในรายการไปแล้วว่า
คือบางทีหนิงก็ทำเร็วคิดเร็วไปในสถานการณ์ตรงนั้น
ก็เป็นผลกระทบที่ทำให้หนิงรู้สึกว่าเออมัน

มันเป็นเรื่องราวที่มันไม่เหมาะสม
หนิงก็ให้ทางคุณจินเข้ามาแล้วเบื้องต้น
แล้วก็เราก็เพิ่งนัดคิวกันได้วันนี้

อันนี้แบบต้องขอโทษด้วยมากเลยค่ะ
ก็ถือว่าจบสวยนะคะให้อภัยกันละกันคราวหน้า

พี่ม้าออนภาก็พูดในรายการข่าวใส่ไข่ด้วยว่านะ

ลงในโซเชียลทุกอย่างก็ได้นะคะ